สาวในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นนักศึกษา
เธอไลฟ์ว่าเธอถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ขณะที่ไปเคลียร์ปัญหาใจกันในห้องแห่งหนึ่งนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นเหตุการณ์
เธอถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
แล้วมีช่วงหนึ่งบังคับให้กราบเท้าด้วย
ล่าสุดนะคะผู้ชายคนนี้ออกมายอมรับผิด
อ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมา

ขณะที่เธอถูกวัยรุ่นชายใช้กำลังตบตีในห้องพัก
ฝ่ายชายมีการตอบว่าฝ่ายหญิงด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
หาว่าฝ่ายหญิงไปต่อว่าครอบครัวของฝ่ายชาย
และกล่าวหาว่าไปแชทคุยกับชายอื่น
ก่อนจะมีการตบตีเป็นระยะระยะ
โดยไม่สนใจนะคะว่าฝ่ายหญิงจะร้องขอให้หยุด
และฝ่ายหญิงเองก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
บางช่วงมีการบังคับให้ฝ่ายหญิงก้มกราบเท้าด้วย
ขณะเกิดเหตุมีเพื่อนของฝ่ายชายอยู่ในห้องค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือแต่อย่างใด
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนักศึกษาสาวรายนี้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าเขาได้คบหากับนายกล้องนะคะ
นามสมมุติเป็นลูกชายของตำรวจในพื้นที่

แต่ว่าเธอทนพฤติกรรมของในกล้องไม่ไหว

เธอเลยตีตัวออกห่างเลิกกัน ไปได้หนึ่ง เดือน ค่ะ ก็

เธอก็ไปเที่ยวกับเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ฝ่ายชายก็มาดักรออยู่ที่ลานจอดรถมาขอเคลียร์มาขอคืนดี
แต่ก็พูดคุยกันไม่ลงตัวในกล้องฉุดกระชากเธอขึ้นรถ
บังคับให้ไปเคลียร์กันที่ห้องเช่าซึ่งเป็นห้องของเพื่อนในกล้องนี่แหละ
พอไปถึงก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนะคะตอนนี้เธอบาดเจ็บปากแตกหน้าบวมหัวโน
เธอพยายามสู้นะคะตอนนั้นแต่ว่าสู้แรงไม่ไหวเธอเป็นผู้หญิงไง

ใช่นะคะแล้วเพื่อนในกล้องเองก็ไม่ได้กล้าที่จะมาช่วยด้วย
กระทั่งมีรุ่นพี่เห็นไลฟ์เนี่ยก็เลยมาช่วยแล้วก็พาเธอส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุเนี่ยแม่ของในกล้องไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ไปขอโทษแทนลูกชายค่ะบอกว่าจะยอมรับผิดทุกอย่าง
แต่ว่าครอบครัวฝ่ายหญิงยืนยันนะคะว่าจะแจ้งความเอาผิดทางกฎหมาย
เพราะรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กล้องคนก่อเหตุแชทมายอมรับผิดขอโทษกับเหตุการณ์นี้
อ้างว่าทำไปเพราะเมาขอร้องให้ลบคลิปออก
เบื้องต้นนักศึกษาสาวเข้าแจ้งความเอาไว้นะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษากับครอบครัวอยู่ค่ะ